ที่เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจจนเสียชีวิตเรื่องของจอดรถขวางทางเข้าออกเนี่ยคุณผู้ชมทีมข่าวก็ลงพื้นที่ติดตามคดีนี้นะไปได้วงจรปิดมาดูด้วยกันเลยฮะ
ได้ยินไหม คุณผู้ชมเสีย้งขู่เลยมึงต้องโดนนี่มึงโดน ตามมาด้วยปืนสามนัดซ้อนปั้งปั้งปั้งนั่นแหละฮะ โอ ยฮะ
โอ้โหปลิดชีวิต นายชาญชัยเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลวารินชำราบเลย
เขาโดนยิงเข้าอกสองจุด ที่คอด้วยทะลุท้ายทอยอีกหนึ่งจุดครับแล้วคนยิงก็คือพันตำรวจตรียุพลโชติการอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตสารวัตรธุรการสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ปมเหตุเนี่ย ทางสารวัตรยุพลแกอ้างว่ามีปากเสียงกันเรื่องจอดรถขวางทางเข้าออกบ้านนี่แหละ แต่ฝั่งแม่ของคุณชาญชัยซึ่งเป็นผู้ตายไม่เชื่อแม่ไม่ เชื่อเชื่อว่าลูกชายอะ อืม
ลวงมาฆ่าครับจนเมื่อวานนี้ตำรวจก็คุมตัวพันตำรวจตรียุพลผู้ก่อเหตุมาทำแผนที่จุดเกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชม
เจ้าตัวอ้างว่า น้องชายอะน้องชายผมกับผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาปักเบ็ดที่ทุ่งนาข้างบ้าน
แล้วไปจอดขวางหน้าบ้านทำให้ตัวเขาออกไปตลาดไม่ได้ก็เลยมีปากเสียงกัน
ถูกผู้ตายเนี่ยก่อกวนแต่ผมไม่ได้ตอบโต้อะไรนะผมขับรถหนีออกมาแต่ฝั่งผู้ตาย ยังจะขี่ตามมาหาเรื่องอีก
พยายามจะทำร้ายผมอีกผมก็เลยชักปืนยิงมาป้องกันตัว ป้องกันตัวเหรอคุณผู้ชม
ยิงเข้าอกสองจุดที่ คอทะลุท้ายทอยอีกหนึ่งจุดนี่ คือป้องกันตัวเหรอเนี่ย โอ้โหโอ้โหเข้าอกเลยเหรอ
เขาบอกเขาจำไม่ได้นะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่ายิงออกไปกี่นัดอะ เพราะเป็นปืนอัตโนมัติ หรอ
เพื่อจะขอเข้ามอบตัว ยืนยันนะผมไม่ได้ลวงเข้ามาฆ่าแต่อย่างใดแต่
เมามามาหาเรื่องผมก่อน เรื่องคดีเดี๋ยวผมสู้ให้ถึงที่สุดแน่นอน
ลองยืนยิงตรงไหนเอานี่สมมุติว่าปืน ผมก็ถอยถอยถอยถอย
ปั๊บปั๊บปั๊บทันทีเลย พี่พี่ยุพลครอบครัวบอกมีสี่นัด

แล้วครอบครัวเขาบอกว่าไม่ได้เป็นการทะเลาะกันเนี่ยเชื่อว่าลวงมาฆ่าเพราะว่าโกรธที่เคยทำน้องชายเขานี่จริงไหม ตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยัง เสร็จแล้วไปไปไป
สาเหตุเอาแค่นี้นะครับ ทุกอย่างมีเหตุมีผลตามหลักพระพุทธศาสนา เดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับเดี๋ยว
สี่รูปไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่

คุณผู้ชมแล้วคนเป็นแม่ดูสิ ร้องไห้ใจจะขาดแบบนี้
ทันทีที่ได้เห็นกองเลือดของลูกชาย ร่ำไห้เลยครับ
แล้วก็เรียกดวงวิญญาณของลูกชายให้กลับไปอยู่กับแม่
คุณแม่ท่านบอกว่าเสียใจมากเลยนะไม่คิดว่า ยังไม่ถึงวันแม่เลย
ต้องมาเสียลูกชายไป แม้ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยสารวัตรเนี่ยนะจะบอกว่าไม่ได้ลวงมาฆ่า ค่ะ
แต่แม่ไม่เชื่อ เพราะจุดที่ลูกชายถูกยิงมันห่างจากหน้าบ้านผู้ก่อเหตุ ครับ
ก็หลายสิบเมตรอยู่และยิงไปตั้งหลายนัดนะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปเข้าอกสองนัดเข้าคอยหนึ่งนัด
แบบนี้เหรอป้องกันตัวแม่เขาไม่เชื่อครับ
ในขณะที่ฝั่งของมาฟังผู้ก่อเหตุบ้างนะเขามีน้องชายอยู่
น้องชายเนี่ย ก็อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยยืนยันว่า
ไม่ได้เป็นคนลวงผู้ตายมาให้พี่ชายฆ่า
ตามที่ครอบครัวของผู้ตายเขาสงสัย
วันเกิดเหตุเนี่ยผมขี่รถไปเจอผู้ตายระหว่างทาง
แล้วผู้ตายก็อยู่สภาพเมามาแล้ว แล้วจะขอไปจับปลาด้วย อ่า
พอไปถึงบ้านพี่ชาย ฝั่งผู้ตายพูดจาไม่ดีใส่
แล้วไปชกพี่ชายผมด้วยก็เลยบอกเฮ้ยกลับไปก่อนกลับบ้านไปก่อนดีกว่า
ถ้าเมาแบบนี้เดี๋ยวมีเรื่องกัน
แต่ฝั่งผู้ตายที่ตอนนั้นยังเมาอยู่ก็ยังมาโกรธมาท้าต่อยอีก
ผมก็เลยตัดบทเดินหนีไปปักเบ็ดจับปลาที่ทุ่งนา
หลังจากนั้นผมเดินไปปุ๊บปั้งเสียงปืนมันดังขึ้นมา
พอผมเดินกลับมาดูพบว่าอ้าวเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
คนยิงอย่างพันตำรวจตรียุพลเนี่ยก็โดนแจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
นำตัวฝากขังศาลต่อไปก็ต้องไปสู้คดีกันต่อครับ